หนูต้องบอกเลยว่า มันหลาย ๆ เรื่องราวคือ
คือตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ที่ผ่านมาชี้แจงข้อกล่าวหา เราโดนกล่าวหาเนี่ย
ชีวิตหนูไม่เคยมีข่าวดีเลยสักวัน คนรอบตัวหนูทุกๆอย่าง

หนูมีความเสียใจหลาย ๆ เรื่องมาก ๆ แล้วก็
สิ่งที่อยากให้ทุกๆคนรู้อยากให้แฟนคลับหรือทุกๆคน ได้ทราบมากๆเลยก็คือ
ณวันนี้ ใบเตยอยากให้ทุกคนมองใบเตยกับพี่แมนว่าสุดท้ายอะเราสองคนอะ ไม่ได้เป็นคนโลภเลย
ลูกขอเริ่มให้พี่แมนเขาได้เล่าเรื่องที่มาที่ไปของ
ต้องย้อนไปเมื่อสองปีกว่าที่แล้วนะฮะที่เห็นในข่าวก็คือไปเป็นฐานะพยาน
ก็คือการรู้จักเริ่มต้นเลยกับอภิรักษ์เนี่ยก็คือพี่เนี่ยทำดีเจอยู่คลื่นคลื่นหนึ่งนานแล้ว
แล้วน้องก็เข้ามาหาเพื่อมาคุยมาเป็นแฟนคลับนะครับแล้วก็เอาพระมาให้
อภิรักษ์เนี่ยเขาก็ชื่นชอบนะครับก็เลยมีการเช่าหาพระเครื่องกัน
อันนี้ก็คือเป็น เส้นทางการเงินที่ทุกคนสงสัย ที่เรายังพูดไม่ได้ตอนนั้น เพราะว่ามันยังไม่ตกผลึกนะครับ
เรียบร้อยแล้วเราก็จากที่สองปีที่แล้วไม่ได้มีอะไรวันนี้เนี่ยเราถูกเรียกกลับมาในสิ่งที่เขาสงสัยเนี่ย
เราก็ชี้แจงได้หมดทุกประเด็นนะครับ อันนี้เป็นหนึ่งเรื่องนะฮะเส้นทางการเงินทั้งหมดก็คือ
ตามรอยพ่อนะครับที่ก็ลงว่า มูลนิธิอันนี้กำลังจะเกิดขึ้น
อันนั้นคือสองรูปที่ทุกคนสงสัยครับ
แล้วของพี่เตอร์ล่ะคะ ค่ะของ

ก็คือผู้ลงทุน ผู้เสียหาย
และสุดท้ายก็คือการเป็นเป็นเพื่อน

ที่เราแยกแยะว่าว่าสุดท้ายแล้วอย่างแรกเลยเนี่ย

พี่แมนเป็นผู้ลงทุนค่ะ
ในการเป็นผู้ลงทุนเมื่อที่ผ่านมาเนี่ยก็จะต้องเป็นผู้เสียหายด้วย นะคะอืม
เริ่มจากความเป็นพี่น้องเริ่มจากความเป็นแฟนคลับ
พอเกิดเรื่องขึ้นเนี่ย เราก็ไม่ได้มีการไปเอาผิดหรือไปแจ้งเป็นผู้เสียหาย
เพราะว่า เราคือณวันนั้นเนี่ยเราเราเหมือนเป็นการ ยังรักษาความสัมพันธ์
ซึ่งเอาจริงแล้วที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยเราไม่เคยรู้ไม่เคยทราบมาก่อนว่า
สิ่งที่รุ่นน้องคนนี้ของพี่แมนทำเนี่ย มันจะเป็นสิ่งผิดกฎหมาย
และมีมูลค่าความเสียหายและมีผู้เสียหายมากมายขนาดนี้
อันนี้ คือสิ่งที่ใบเตยกับพี่แมนไม่เคยรู้เลยอืม
เราต้องบอกว่าเราเนี่ยไม่เคยคิดที่จะทำร้ายใครไม่เคยชวนใคร
เราไม่รู้จริงๆว่าว่าสิ่งที่อภิรักษ์ทำหลังจากที่โดนจับหรือว่าหนีไปเนี่ย
มันคือสิ่งที่มีมูลค่ามหาศาลแบบนี้
คือเราไม่รู้เลยว่าเขาทำอะไรในช่วงเวลานั้นที่ที่มาเจอกัน
คือถ้าย้อนกลับไปได้เราก็ต้องต้องบอกว่าเราก็ต้องขอโทษ
แต่อย่าลืมว่าหลาย ๆ คนบอกว่า สอง ปีที่แล้วเนี่ยทำไมไม่ออกมาช่วยเหลือประชาชน

แต่ว่าเราไม่ได้ออกสื่อเท่านั้นเองนะครับ
สิ่งที่เรามีเป็นข้อมูลเนี่ยเราให้การ เป็นประโยชน์กับพนักงานสอบสวนแบบแบบเต็มร้อยมาตลอดนะพี่จริงเนาะสิครับ ต้องมันมันมันมัน
เอาจริง ๆ แล้วอะตัวใบเตยเองอะมัน
มัน มันเขาเรียกว่า ในการเจอเรื่องนี้ในครอบครัวทุกคนได้รับเอฟเฟกต์ มากๆ
แต่ใบเตยใบเตยว่าตัวใบเตยเองมากสุดด้วยความที่เราเป็นแม่คน
ด้วยความที่เราเนี่ย
เขาเรียกว่าใบเตยเป็นคนรักการทำงานมาก พี่ๆทุกคนรู้เราเราเราเป็นศิลปินลูกทุ่งมาตั้งแต่ค่าตัวแบบ ห้าพันน่ะ
จนมาถึงวันนี้ได้อะ สิ่งที่หนูกลัวที่สุดคือหนูกลัวจะไม่ได้ร้องเพลงหนูกลัวจะไม่ได้ทำงาน
หนูเป็นนักร้องที่มีคอนเสิร์ตทุกวันทุกปี แล้วนะวันเนี้ยเจ็ดเดือนที่ผ่านมาเนี่ย
ตั้งแต่เกิดเรื่องขึ้นน่ะหนูไม่ได้ทำในสิ่งที่หนูรักเลยสักวัน
มันเสียใจมากในฐานะคนขยันทำงานคนหนึ่ง และ คนที่อยากทำในสิ่งที่รัก
หนูต้องบอกเลยว่า มันหลาย ๆ เรื่องราวคือคือตั้งแต่วัน ที่ สิบเก้า ที่ผ่านมาชี้แจงข้อกล่าวหา เราโดนกล่าวหาเนี่ย
ชีวิตหนูไม่เคยมีข่าวดีเลยสักวัน
คนรอบตัวหนูทุกๆอย่างทยอยโดนจับกันไปหมด
หนูมีความเสียใจหลาย ๆ เรื่องมาก ๆ แล้วก็
สิ่งที่อยากให้ทุกๆคนรู้อยากให้แฟนคลับหรือทุกๆคน ได้ทราบมากๆเลยก็คือ
ณวันนี้ ใบเตยอยากให้ทุกคนมอง

ว่าสุดท้ายเราสองคน ไม่ได้เป็นคนโลภเลย
ในเรื่องนี้เราเราสองคนไม่ได้เป็นคนที่ หวังอยากจะรวยหวังอยากจะมีเงินในทาง ในทางการทำงาน สุจริต
หรืออะไรก็ตามที่เป็นสิ่งทุจริตหรือผิดกฎหมาย
เพราะเราสองคนอะทำงานมาในวงการอะ เราได้เงินมาจากความสุจริตทั้งหมด ค่ะ
ซึ่งเราก็มีหลักฐานตรงนี้ทุกอย่าง
ได้ยื่นพยานยื่นหลักฐานกับทาง กระบวนกระบวนการยุติธรรมทั้งหมด
มีทั้งพยานที่เป็นบุคคล แล้วก็มีทั้งพยานที่เป็นลายลักษณ์อักษร เป็นตัวเอกสารทั้งหมดว่าตรงนี้คือค่าอะไร ค่ายังไงบ้าง
เรามีพยานที่มาเขาเรียกว่า
ชี้แจงให้ว่าอันนี้คือเรื่องจริง
เรา แล้วก็อีกนิดนึงย้อนกลับไปในเรื่องรูปถ่ายต่างๆที่ที่ต่างประเทศเนี่ยนะ
เราก็เที่ยวต่างประเทศกันมาตลอดนะครับแล้วก็
ถ้ามีรูปอภิรักษ์เนี่ยไปปรากฏเนี่ยก็คือเขาเนี่ยจะตามมาหรือว่าไปเที่ยวด้วยเนี่ยคราวนี้เนี่ยเอ่อเขาจะไปลงในโซเชียลหรือว่า
นำทริปอื่นๆของพี่เตยกับพี่แมนเนี่ยนำรูป นะคะมายืนยันว่า อืม
อุ๊ยนอกจากที่จะไปกับคนเหล่านี้แล้วพี่เตยกับพี่แมนก็ยังต้องไปกับคนอีก
ก็มีการไปทริปกับคนอีกหลาย ๆ คน
คือแล้วก็พี่ๆสื่อทุกคนเลยว่าพี่ๆอะ เห็นหนูมาตั้งแต่ สิบสี่ ปีที่แล้ว
ตั้งแต่วันออกซิงเกิลแรกจนถึงวันนี้
เหลืออีกสองงานที่พัทยากับที่นครศรีธรรมราช
สิ่งที่หนูจะชี้แจงก็คือหนูจะบอกได้เลยว่า
เส้นทางการเงินของหนูรายได้ของหนูเนี่ย
อยู่กับที่นี่มา สิบเจ็ด ปี
มีทุกอย่างที่เป็นหลักฐาน
ในขณะที่เซ็นสัญญาทุกฉบับ

มันจะเป็นไปไม่ได้เลยที่เงินของใบเตยเนี่ย
อันนี้คืออยากชี้แจงให้พี่ๆทุกคนได้เห็นชัด
มากที่สุดว่าณวันนี้
ใบเตยเสียใจมากที่
ณวันหนึ่งคนที่ทำทุกอย่าง
ด้วยอาชีพที่สุจริตหนูทำงานเหนื่อยมาก
เราเป็นศิลปินลูกทุ่งที่เกิดกับอาสยามมาตลอด
และมีงานคอนเสิร์ตทุกวัน
ทุกอย่างของเราคือสุจริตมากๆ

โดนข้อหาฉ้อโกงประชาชน
ซึ่งมันเป็นสิ่งที่หนูผิดหวังในตัวเองมากๆ

รับฟังความจริงจากทางฝั่งเรา
ค่ะ อันนี้คือข้อเท็จจริงจากทางฝั่งเราทั้งหมดเลยอืม